บอกแหละค่ะว่าจริงแล้วเนี่ยวันแห่งความหวังเนี่ยใน๑เดือนมี๒วันมันก็มีทั้ง๒อารมณ์เหมือนกันคุณผู้ชมก็ต้องมีคนที่สุขสมหวังแล้วก็ต้องมีคนที่ผิดหวังช็อกช้ำแต่คนที่ผิดหวังเนี่ยคุณยังไม่ต้องแบบว่าหดทูยังไม่ต้องเสียอกเสียใจอะไรไปเพราะว่าชีวิตเรายังมีงวดน่าเสมอแต่วันนี้ค่ะ
ถูกรางวัลไปแปลงให้เป็นประโยชน์มากขึ้นมาฝากจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันค่ะ ตลอดข่าววันนี้เรามีเรื่องราวของคนที่หมดหวังไปกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่ผ่านมา
ขอบอกว่าอย่าท้อแท้ไปค่ะเพราะสลากที่ไม่ถูกรางวัลในมือท่านมีประโยชน์สุดสร้างสรรค์มากมายจ้า
เริ่มกันที่ดอกไม้จันทร์จากกลุ่มผู้สูงอายุบ้านดงไทยจังหวัดสุโขทัย
ถือเป็นไอเดียดีๆจากกลุ่มผู้สูงอายุที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการรวมตัวกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากสลากที่ไม่ถูกรางวัลเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุในชุมชน
นอกจากผู้สูงอายุจะได้คลายเหงาแล้วยังมีรายได้เข้ากระเป๋าอีกด้วย
ไอเดียต่อไปเป็นของท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูกับดอกไม้จันทร์และพวงหรีดจากสลากที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
พระครูจันทศรีรากรเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีท่านเปิดศูนย์พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเด็กพิเศษขึ้นมาเพราะสงสารเด็กๆ
เนื่องจากว่าครอบครัวที่มาฝากเด็กๆส่วนใหญ่นั้นยากจนค่ะ ทางวัดจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเด็กๆ ให้ได้เรียนรู้ได้ศึกษา และก็เพื่อให้เด็กๆได้มีโอกาสอยู่ในสังคมนี้ได้
ไอเดียต่อไปเป็นของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา
ผุดโครงการจ้างงานผู้ป่วยจิตเวชด้วยการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสลากที่ไม่ถูกรางวัล
อีกหนึ่งไอเดียดีที่ทางสถาบันจิตเวชศาสตร์
เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มทักษะสร้างประโยชน์และรายได้ให้กับผู้ป่วย
จึงเปิดรับบริจาควัสดุเหลือใช้จากประชาชน หนึ่งในนั้นก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
เพื่อนำมาให้ผู้ป่วยจิตเวทในโรงพยาบาลได้ฝึกทักษะและก็ยังสร้างอาชีพ
โดยการนำสลากมาประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทงดอกไม้จันทร์พัดเก้าอี้เปเปอร์มาเช่
กล่องทิชชู่และกระปุกออมสินและนำไปวางจำหน่ายที่ร้านค้าภายในสถาบัน
และรายได้ก็ยังมอบให้กับผู้ป่วยนั่นเองจ้า
และที่สำคัญผู้ป่วยก็ยังสามารถนำไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้อีกด้วย
ไอเดียต่อไปเป็นเรื่องการสร้างงานศิลปะจากสลากที่ไม่ถูกรางวัลจ้า
ไอเดียนี้เกิดจากท่านพระครูสมุอาทิตย์ อิสระยาโน เจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งเคล็ด มีกุศโลบายชักนำพุทธศาสนิกชนให้เข้าวัด
จึงเปิดรับบริจาคสลากเก่าเพื่อนำมาติดฝาผนังเมนเผาศพให้เกิดภาพแปลกตาและก็ดึงดูดใจ
แถมยังถือเป็นการนำของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์อีกด้วยล่ะค่ะ
และก็ยังเป็นการประหยัดงบประมาณในการทาสีอีกด้วย
และไอเดียสุดท้ายเป็นไอเดียอมยิ้มที่มอบให้กับเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคกับแฟชั่นวันออกสลากแสดงแบบโดยน้องแมวสุดน่ารักจ้า
แฟชั่นเซ็ตนี้มีชื่อว่ามงลงใครสนใจแบบไหนก็จัดให้น้องแมวของตัวเองเลยจ้า
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้เหล่าบรรดานนักเสี่ยงโชคที่หมดหวังมีกำลังใจขึ้นนะ
และก็อย่าลืมว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ

บอกแล้วว่าชีวิตเรายังมีงวดหน้าเสมอนะคะ
จริงแล้วเราสามารถนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันไม่ถูกรางวัลเนี่ย
ก่อให้เกิดประโยชน์หรือว่าสร้างรายได้ได้หลากหลายรูปแบบมากกว่านี้อีกนะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ